พาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยอาจจะไม่ใช่คลิปเด็ดแต่เป็นคลิปเดือด

เขามีเรียกว่าปากเสียงกันกับตำรวจจราจรที่ภูเก็ตนะคะ

ซึ่งตรงที่เขาจอดเนี่ยมันไม่ได้ตีขาวแดงเอาไว้
ขาวแดงรู้อยู่แล้วว่าคือห้ามจอดใช่ไหมคะ
แต่นี่ที่เขาจอดเนี่ยมันไม่ตีไว้แต่ทำไมโดนล็อกล้อแล้วโดนใบสั่งล่ะ

ตอนนี้จอดไหนอะ เออ แม่จอดนี่จอดไหนอะ ก็ผมมาจอดแล้วตรงนี้บอกแต่ไม่เนี่ยไม่ใช่ข้าวแดงอ่าเห็นไหม ไม่
ถ้าแนวนี้ทำไมคุณไม่ขึ้นไปมา แนวนี้ย้อนล่ะก็ตรงนี้ไม่มีข้าวแดงนะครับให้ ไปเรียกเป็นพยานได้ไปดูที่ยุคเขาก็ อืม

จับความได้แค่ว่าตรงนี้ไม่มีขาวแดง

ถูกแปลถูกแปลถูก คือจับได้เป็นคำคำแต่
คือเขาเท่าที่ฟังไม่ได้มีคำหยาบไม่ได้ด่าอะไรหยาบคายถูกไหมคะ

ใช่อาจจะด้วยน้ำเสียงที่โกรธไม่มีคำหยาบอะไรค่ะ
แต่พยายามจะตะโกนบอกว่าก็มันไม่มีขาวแดง

หรือไม่ก็อาจจะอ่านว่าหวุนขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด
พิชัย แชร์ไลฟ์วิดีโอของทาวินวงวอนค่ะ ที่มีมีการโพสต์ผ่านเพจ
ขับรถแบบนี้ต้องประจานภูเก็ตคลิปนี้ความยาวสิบสี่นาที
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละก็คือเป็นการปะทะกัน
ระหว่างหนุ่มใหญ่กับตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองภูเก็ต
ปะทะคารมนะคือหนุ่มใหญ่คนที่ถูกล็อกล้อ
เพราะว่าไปจอดรถกระบะบริเวณขาวแดงริมถนนเยาวราช
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตในตำบลตลาดใหญ่
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่มาล็อกล้อรถเขา
แล้วก็มาออกใบสั่งเขาก็บอกว่าก็ตรงนี้มันไม่ใช่ขาวแดง
ไม่ใช่ที่ห้ามจอดมาล็อกล้อเขาได้ยังไง
โตเถียงกันเสียงดังค่ะ
คลิปนี้คนเข้าไปดูเนี่ยกว่าหมื่นคนแล้วแล้วก็มีคนแชร์ไปจำนวนนึง
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้เยอะมากนะคะ
มีสองเสียง เสียงหนึ่งก็เห็นด้วยกับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยสองข้างทางโรงพยาบาลวชิระ
ส่วนใหญ่แล้วรถที่ไปจอดก็เป็นรถของผู้ป่วยหรือว่าญาติทั้งนั้นแหละ
เขาก็มองว่าโอ๊ยนี่นะเขาก็เป็นทุกข์ทั้งร่างกายและจิตใจอยู่แล้ว
ยังจะต้องมาเจอความเข้มงวดแบบนี้อีกยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกหรือเปล่า

บางคนบอกว่าจุดนั้นเนี่ยถึงจะไม่ได้มีการตีเส้นขาวแดงเอาไว้
แต่แนวถนนบริเวณนั้นถ้าสังเกตดูก็จะรู้ว่าเป็นขาวแดง
มันไม่ควรจอดไปจอดแบบนั้นแล้วไปว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ก็ไม่ถูก
ก็ออกเป็นสองเสียงแตกกันไป

เจ้าของโพสต์ต้องขออนุญาตลบคลิปออก
ออกจากแฟนเพจของตัวเองเลยเพราะว่ากระแสคอมเมนต์เนี่ยมันขัดแย้งกันเยอะ
และส่วนใหญ่เวลาพอคอมเมนต์ขัดแย้งกันเนี่ย
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะเลยเถิด
คนจะเริ่มทะเลาะกันเองในคอมเมนต์นั่นแหละ
ก็เลยตัดสินใจลบทิ้งดีกว่านะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้